เหมือนกับคนอีกหลากหลายอาชีพนะครับทุกผู้ชมครับ
พ่อค้าแม่ค้าขับรถแท็กซี่วินจักรยานยนต์รับจ้างที่เขาก็ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยคำตอบที่ลักษณะว่าเออมาตรฐานมันยังไงเนี่ย
วันนี้ไปกระทรวงการคลังกันเยอะเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับไปฟังเสียงสะท้อนกันครับ
ผมยังสี่ขวบ เห็นใจผมบ้าง ผมอยู่สี่ คนค่าเช่าบ้าน เนี่ยส่งมาได้ไงเนี่ยไม่มีข้อมูล ไม่ใช่อยู่รอน้ำประปาก็จะโดนตัดน้ำเป็นส้วมแล้ว ทำไมถึงไม่ช่วยอะ แน่จริงเปิดตลาดให้ขาย
จะไม่มาเอาห้าพัน ข้างล่างขายก๋วยเตี๋ยวข้างล่างเขาได้แล้วห้าพัน แต่ว่าผมอะอยู่เฉยไม่ได้เลย รอไม่ไหวแล้วนานแล้ว นี่ฮะนี่คือกลุ่มคนที่มาที่กระทรวงการคลังนะครับ

วินจักรยานยนต์รับจ้างขับแท็กซี่
ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท

บางคนก็ถูกบอกว่าเป็นเกษตรกร
ไม่อยู่ในอาชีพที่รับการช่วยเหลืออะไรพวกนี้นะฮะ
หลายคนเจอแบบนี้ได้รับคำตอบว่าเป็นเกษตรกร
ซึ่งเขาบอกเขาไม่ได้เป็นเกษตรกร

ก็มาเรียกร้องในวันนี้หลายคนนะฮะเราก็สัมภาษณ์มาเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะครับผมแจ้งเป็นขับ แท็กซี่นะแจ้งเป็นขับ แท็กซี่นี่ผม ก็ขับมาเกือบยี่สิบปีแล้วมันก็มีชื่ออยู่ในขนส่ง มีบัตรขับขี่สาธารณะ สอบไปที่บ้านอย่าง เดียวไง เข้าใจไหม อ่า เขาสอบ ไปที่บ้านอย่างเดียว บ้านแต่เรา พ่อแม่เรายังอยู่นี่
มันชัดเจนเจ้าของรถก็มีทะเบียนรถก็มี
แล้วบอกว่าลูกผมญาติญาติผมเป็นเกษตรกรญาติกูตรงไหน
พ่อรัฐมนตรีเนี่ยตอนเนี้ย สิให้รัฐมนตรีล่องโอนเขามาเบิ่งดูว่าเงินมันสิเข้าบ่เนี่ยเป็นหยังหมายเลขมันสิบ่ตรงสิมาว่าหมายเลขบัญชีแม่บ่ตรงจังไดแม่ใส่อยู่บัญชีเดียวแล้วก็ซื้อหมายเลขใส่อยู่ตลอด
คันแม่นได้กระดาษแผ่นเดียวนี่ก็กลับแล้วก็สิบ่ศูนย์บัดนี้แล้วก็ยืนกันบ่ให้เขาเข้า
นี่ฮะเขาก็เรียกร้องขอเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกัน
สุดท้ายประหลัดกระทรวงการคลังนายประสงค์ภูณธเนศ
ต้องลงมาทำความเข้าใจนะครับแล้วก็บอกอธิบายเหตุผลต่าง
สรุปเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเปิดให้อุทธรณ์นะ
แต่จะอุทธรณ์ทางออนไลน์ ที่ว่าให้มาลงทะเบียนมาเขียนด้วยกระดาษอะไรไว้ที่นี่เนี่ยมันไม่มีก่อนหน้านี้เคยมากันก็ลักษณะเหมือนกับมากันก่อนแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนกับให้ลง ใช่ค่ะ

ว่ากระทรวงการคลังจะให้ลงทางออนไลน์นะครับ
เดี๋ยวจะทำเมนูอุทธรณ์เพิ่มในเว็บไซต์

เร็วที่สุดน่าจะเริ่มให้ลงทะเบียนออนไลน์ได้สิบเก้าเมษายนนี้
แต่ยังช้าไม่เกินยี่สิบสองเมษายนครับ
ตอนนี้กำลังเร่งทำคัดกรองในส่วนที่เหลืออยู่นะครับ
เมื่อเสร็จแล้วจะได้รีบที่จะเปิดอุทธรณ์ทันที

ขอให้ท่านกรอกทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู.

เพราะในระบบที่ให้กรอกนั้น
จะมีการมีคำถามที่ให้ท่านกรอก

แล้วคนที่ควรจะได้รับจะต้องได้รับครับนะครับ

แล้วก็ไปบอกต่อกันว่าให้มากรอกใบอุทธรณ์ที่นี่เนี่ย
คือก่อนหน้านี้เคยมีคนมาแล้วเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกับอ่า

จดไว้เขียนไว้ก็เลยเข้าใจผิดกัน
แต่แบบไม่ได้ให้มาอุทธรณ์
อย่างเป็นทางการด้วยการเขียนใส่กระดาษที่กระทรวงการคลังไง
เดี๋ยวท่านรอทางออนไลน์นะครับ สิบเก้า เมษายนนี้น่าจะได้

ส่วนแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ
ท่านรอฟังที่ประชุมคอรมอลวันพรุ่งนี้นะฮะ

ในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคม
จะนำเรื่องเข้าหารือรายงานกับคณะรัฐมนตรี
ในการนำเงินกองทุนประกันสังคม
มาจ่ายชดเชยกรณีว่างงาน
เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ

คาดว่าน่าจะได้รับเงินอยู่ที่สักประมาณเดือนละ

ทางกระทรวงแรงงานเขาก็จะนำเข้าไปคุยนะ
เบื้องต้นมีระบบอยู่ประมาณ

นะครับ นี่นะฮะก็ รอฟังพรุ่งนี้นะครับ
ว่าในส่วนของผู้ที่อยู่ในแรงงานประกันสังคม